โหลดเลย รายการ

ไปสามารถรับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม และมีส่วนร่วมกับ
รายการนี้ได้ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ สนับสนุนโดย
ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับวันนี้วันอาทิตย์แต่มีความสุขเหลือเกินนะครับมาพบกับความสนุกสนานนะครับ
กับการแข่งร้องเพลงลูกทุ่งให้ถูกต้อง
ตามเนื้อเป๊ะทุกคำทุกประโยคนะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้าน
รายการของเรามีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ห้าโมงเย็น
ทางช่องไทยรัฐทีวี

รู้สึกแบบช่วงนี้เหมือนไม่สบายหรืออะไร

รู้สึกลายตาข้างเหมือนมีอะไรแว๊บ
เหมือนแบบเฮ้ยอะไรแล้วอันนั้นไม่เท่าไหร่
อยู่ดีก็รู้สึกแบบถ่วงอะไรอะ

อะไรอะไรถามอะไร
หนูก็ถามคอสตูมอยู่ว่าอะไร

เหมือนพวกกายกรรมพวกเปียงยา

รู้สึกแบบเออก็ชีวิตก็ดูมีอะไรอะไร
เหมือนมีคนตามอยู่ตลอดเวลา

ที่ทำทุกวันนี้ก็เพื่อความสุขของคุณผู้ชม

เป็นความสุขเพื่อความสุขสิ

แต่เขาบอกแล้วขึ้นหลังเสือแล้วลงยาก

เนี่ยอะไรก็ไม่รู้ถมมาเต็มไปหมด
แต่ว่าก็สวยอยู่นะคะสีทองก็เป็นสีแห่งสริมงคลอยู่แล้ว

กับการร้องได้ให้บุญ

แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นวันสุดท้าย
ที่จะได้รวบรวมเงินในการแข่งขันทั้งหมด

อนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปธรรม

ทำการผ่าตัดใส่แก้วหูเทียม

ละครทีวีดูแล้วก็ได้อัตรรส

ฟังเพลงก็จะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้น

เมื่อวานนี้นะฮะเราก็จบลง
ไปนะครับที่คุณยิ้มอาสยาม

ดูแล้วมีความสุขนะร้องเพราะจริง
และวันนี้นะครับผู้แข่งขันทั้งหกท่าน

เหมือนเดิมครบถ้วนนะครับ
หน้าตาสดใสอิ่มบุญกันทั้งหมดเลยนะครับ

คุณนุ้ยเชิญยิ้มนะครับคุณอุ้มลักษณะนะครับ
คุณยิ้มอาสยามคุณรุ่งสุริยา

คุณโน๊ตเชิญยิ้มนะครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ

สบายเป็นกันเองจะได้ไม่ซีเรียสอะไร

ผมกับลุงสุริยาเนี่ยกับอุ้มเนี่ย
ตาลอยใจลอยคุณดูตาดิ

ถ้างั้นได้ครับจัดให้เลยนะ
เราก็มาแข่งขันกันต่อเลยนะครับ
ในวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มกันที่เหมือนเมื่อวานนะครับ

เพลงที่ห้านี้มีมูลค่าถึงหกหมื่นบาท
ก็ต้องคัดสรรนะครับในสามท่านนี้นะครับ
ขึ้นมานะครับคุณอุ้มคุณรุ่งหรือว่าคุณโน๊ตนะฮะ
ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าทราบชื่อเพลงก็กดปุ่มไฟนะฮะตอบ
ถ้าตอบถูกได้ขึ้นมาเลยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงโจทย์นะครับ

พี่รุ่งสุริยานะคะ นะคะซึ่งแบบว่าสีหน้าแสดงออกถึงความตื่นเต้นได้ชัดเจน ครับผม

ไก่ตาฟางนะครับคุณรุ่งสุริยาตอบ

คุณวิรุสุริยาค่ะ

เชิญก้าวอ้อมลางแล้วขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราเลยค่ะ

ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น ไปทางไหน
ทางไหน ทางนี้แล้วกันทางนี้แล้วกัน อ้อมทางนี้ก็ได้ โชคดีนะพี่นะ โชคดีครับพี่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

มีรุ่งสุริยา แล้วก็มีนักแหล่อีกสองท่านนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์ผู้น้องของพี่ทศพลหิมพานต์ ครับ
โดยพี่ชินอีกแล้วครับท่านนำนำเสนอครับผม
ขอบคุณครับ อีกแล้วครับท่าน

ครับ ไม่เขาทำขวัญนาคด้วย เจอพอดี แล้วผมสงสัยว่า หมอทำขวัญเนี่ยทำไมลูกคอเยอะทำขวัญนาค ด้วย

สังเกตไหม พอนาคเอ้ย
แล้วหลับหูหลับตาลืมตามาคนหมดศาลาเลย

ข้าวกินปลากันรอไม่ไหว

ไอ้บ้านี่ก็อื้ออื้อ

ที่สุดครับป๋า พอเราบอกสั้นๆมั่งเอาเลยพ่อนาคเอ้ยก่อนที่เจ้าเกิดมา

เกาะไตหลังคาเรือนแล้วเรือนไป
หัวบันได

ดา หรือกินนมกระป๋อง

ไม่มี
นึกจะสั้นมันก็สั้น

ทีม ทีมสามแหล่สามไม้ไม่มี มีไหม
ลิเกจะ เล่นแล้วลิเก ลิเกออกแขกแล้ว เอา พอดี พอดี
ของผมทันยุคทันสมัยแล้วก็เป็น

โชว์หน่อยดิพี่ลุงโชว์หน่อยดิ อ่า ขอนิดนึงนะคะ
ประนม หัตถ์ นมัสการ
ต่างธูปเทียน
ไหว้คุณครู
เอิงเอิงเอ
ขึ้นบูชา

พอดี พอดี อะพอ ยังครับ พอเสร็จแล้วก็

นาคหลับน้ำลายเปียกหมอนที่อุ้มอยู่เลย
หายากครับพิธีกรรมแบบนี้ที่เป็นไทยเดิมแบบนี้

ใครอยากจะทำก็หาคนทำให้ไม่ได้ด้วย
ก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่ชายที่น่ารักด้วย ตอนนี้เป็นเอ่อท่านเป็นนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งประเทศไทย
ลูกทุ่งประเทศไทยนั่นคือพี่ทศพลหิมพานต์ ก็ให้สูตรมาอะไรมาก็ถือว่าเราเป็นลูกศิษย์คนหนึ่ง ของพี่เขา โอ้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็อนุรักษ์กันไว้นะครับมรดกวัฒนธรรมไทยดีแบบนี้ก็ช่วยกัน
ตอนนี้เป็นหน้าที่ของคุณรุ่งสุริยานะครับสบายมาฟังอินโทรกันก่อนนะครับว่าจะได้เพลงอะไรนะครับ
อินโทรเพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาท มาเลยครับ

จะใช่หรือไม่ใช่นะฮะก็เดี๋ยวอยู่ที่คุณรุ่งนะฮะ
คุณรุ่งครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้
พี่โน้ตบอกไม่ใช้เก็บไว้ให้ผมเก็บไว้ให้ผมตอบว่า ไม่ใช้อะ ไม่ใช้ครับ

หรับสองท่านที่เหลือนะฮะมีตัวช่วยเหลืออีกสอง
มาดูกันนะครับว่าคุณรุ่งสุริยาจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ

เพลงที่ห้านะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

ครับผม
ไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร
จะครองโสดความสาวให้หนาว
ใจไว้คอยใครเล่านา
ประเดี๋ยวก็แก้เกินการ
เหมือนเรือขึ้นคานเกยท่า
ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาตอนวัยชราหย่อนยา
แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน
เดี๋ยวตายไปยมมาบาล
ไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยหนอ
ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ
อารูปร่างของพี่ก็ดีพอ
มาเถิดน้องมาแต่งงาน กัน
หวานชิวหมูหมูกรอบ
เป็นไงฮะ ปากเหนียว ปากเหนียว
เป็นความเหนียวที่แบบว่าสบายใจ

ตอนนี้ผมดูว่าคุณรุ่งสุริยาปลดปล่อยไปเยอะ
รู้สึกสบาย สบายตัว แล้วก็อะไรฮะ
อยากให้ร้องสักสิบเพลงคนเดียว
เพราะว่าอะไรฟังเพลินมีความสุขเต้นเพลิน
ไปเลยสมจริงที่เป็นสุภาพบุรุษลูกทุ่ง

ผมเสียวอะตรงยมบาลกับยมพบาลอะตรงเนี้ย แต่

ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยยมราชต้องเป็นยมพราชนะฮะ พี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ถ้าคุณเล่นภาษาไทยกับผมงี้เดี๋ยวยาวนะ
ต้นฉบับนะฮะ ลงโทษ

เป็นการลงโทษมุกแป๊กต้องโดนอย่างนี้
อย่ามายิงมุกซีซัว

รุ่งร้องเมื่อกี้โอ้โหผมก็เต้นมันไปเลย

นะแม่แม่ชั้นบนเต้นเลยนี่เพลงยุคฉันเพลงยุคฉัน ตอนท่อนแยกไงท่อนแยกไง
นี้กลัวจับได้ว่าอยู่รุ่นนั้น เงียบเงียบเลยอะ
เมื่อกี้ก็เข้าขั้นแอบแอบเหมือนกัน แอบแอบเลยแอบแอบพี่แก้วจัดไปพี่รุ่งเขาสัก
มุกสิฮะ น่ารักน่ารัก ไม่ช่วยเลย ไม่ช่วย ไม่ช่วยเลย
หมดมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะฮะ

มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณรุ่งสุริยานะครับ